หลังจากที่เมื่อวานตู้ห่าวเขามามอบตัวแล้วนะครับ
วันนี้ต้องเป็นขั้นตอนของการนำตัวไปฝากขังที่สารอาญากรุงเทพนะครับ
และเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวในการนำไปฝากขัง
นักข่าวสามารถที่จะถามนายตู้ห่าวนะ
ตู้ห่าวยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองหรือเปล่า
เขาตอบสั้นว่ายืนยันก่อนจะขึ้นรถแล้วก็นำตัวไปฝากขังนะครับ
คุณผู้ชมฮะบรรยากาศที่สนยานาวาช่วงเช้าที่ผ่านมาสักสิบโมงกว่าเนี่ยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ดำเนินการส่งตัวของนายชัยนัทกรชายานันท
หรือว่าตู้ห่าวขึ้นรถควบคุมผู้ต้องขัง
อย่างที่บอกไปผู้สื่อข่าวตามติด
สำหรับคดีใหญ่คดีนี้ปราบนายทุนจีนสีเทาเนี่ยนะครับ

นายตู้หาว่ายืนยันในความบริสุทธิ์ของตนหรือไม่
นายตู้ห่าวก็สามารถตอบได้ตอบสั้นประโยคคำเดียวนะไม่เป็นประโยคเลยคุณ
บอกว่ายืนยันก่อนที่จะขึ้นรถ
แล้วก็ไม่ได้ตอบคำถามอื่นใดกับผู้สิทธิ์ข่าวอีกนะครับ
โดยผู้สื่อข่าวสังเกตหน้าตาของนายตู้ห่าววันนี้
พบว่ามีสีหน้าเคร่งเครียด

และยิ่งตอนที่นายสันทนะไปตะโกนให้กำลังใจ

แต่วันนี้สีหน้าของเขาเคร่งเครียดนะครับ

มีมาตรการรักษาความปลอดภัยเข้มงวดนะครับ

จะไม่มีตำรวจนอกเครื่องแบบนั่ง
นั่งไปบนรถควบคุมตัวผู้ต้องหา

ทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์ขับประกบหน้าประกบหลัง แล้วก็มีการคุมตัวไปฝากขังที่ศาลอาญากรุงเทพ
ใต้นะครับ ทีนี้ทางรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลหกนะฮะรักษาราชการแทนผู้กำกับการสนยานาวา บอกว่าตอนนี้ตำรวจได้ยื่นคำร้องขออำนาจศาลอาญากรุงเทพใต้

มีคณะกรรมการการสอบสวนดำเนินการอยู่

ไม่มีอาการเครียดหรือวิตกกังวลใดนะครับ

จะคัดค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวน
พร้อมทั้งคัดค้านการประกันตัวในชั้นศาลด้วยนะครับ

ทนายความของนายตู้ห่าวได้เตรียมหลักทรัพย์
เตรียมยื่นขอประกันตัวต่อสารอาญากรุงเทพใต้

ทั้งนี้ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียด
แล้วก็จำนวนของหลักทรัพย์ว่าเป็นอะไรแล้วก็จำนวนเท่าไหร่นะครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
ก็เปิดเผยผลการสอบปากคำนายตู้ห่าวเมื่อคืนที่ผ่านมา
บอกว่าผู้ต้องหายังให้การปฏิเสธและขอไปให้การในชั้นศาลอย่างเดียว
อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์คุณเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาฮะ
แต่ยืนยันว่าตำรวจก็มีหลักฐานที่ชัดเจน
และพร้อมคัดค้านการประกันตัว

ขีดเส้นภายในสามอาทิตย์นี้เรื่องนี้จะต้องจบ
แล้วก็ให้ไปดำเนินการตรวจสอบพวกเส้นทางทางการเงินเพิ่มเติม

ที่สำคัญมากกว่านั้นคุณ
ขยายผลถึงกลุ่มทุนจีนสีเทาที่ใหญ่กว่าตู้ห่าวอีกนะ
ส่วนความสัมพันธ์ของนายตู้ห่าว
ที่มีการเชื่อมโยงไปถึงอดีตรัฐมนตรี
หรือบุคคลที่เกี่ยวข้องในพักการเมือง
หรือที่คุณชูวิทย์บอกว่าเกี่ยวข้องกับคนที่สะสมนาฬิกาอะไรต่างนานาเหล่านี้
แล้วก็อดีตภรรยาของนายตู้ห่าว
ซึ่งเป็นลูกของอดีตพบตร.
ที่บอกว่ามียศเป็นพันธุ์ตำรวจเอกใช่ไหม
ต้องมีการสอบสวนข้อเท็จจริงให้สิ้นซากนะฮะ
ทีนี้ครับสามวีคสามสัปดาห์
บิ๊กโจ๊กบอกว่าเดี๋ยวจะปิดคดีนี้
ทลายทุนจีนสีเทาที่มันเกี่ยวยงกับใครต่อใครนะฮะ
ก็ต้องติดตามนะฮะนี่ยังเป็นเหตุใหญ่อยู่

ของอดีตผบตรนะ ที่มียศตำรวจด้วยนะฮะ ก็ตอนนี้ได้ส่งข้อมูลแล้วก็เอาไปอยู่ในแฟ้มแล้วค่ะ ใช่

ว่าตำรวจต้องทำคดีนี้แบบตรงไปตรงมา
เพราะว่าตามที่คุณผู้ชมตามข่าวนี้มาตลอด

ถ้าเกิดว่าทำคดีแบบไม่รอบครอบแน่นอน
มันก็จะส่งผลกับองค์กรตำรวจทำให้เสื่อมเสียด้วย